ที่วัดลำดวนเนี่ยนะอยู่ตรงไหน
ไม่อยากรู้ว่าวัดลำดวนตรงไหนถามก็ไม่ได้
จะไปตัดสรูไหมเอ้าหนุ่มบางทีมันยังไม่จบแล้ว

หลวงพ่อพระสัยอะไรอย่างเงี้ย มดรู้จัก ถามแค่นั้นเอง
ว่าลำดวนอยู่ไหนก็เห็น แล้วมันใช่เรื่องที่จะถามไหม

คือเขาทำไมเขาถึงเรียกว่าจิ้งจกเธอ
เอาแล้วคนละดอก ทำไมเขาถึงเรียกว่าจิ้งจกเออ

รียกว่าจิ้งจก ทำไมเขาถึงเรียกว่าจิ้งจก เพราะมัน หนักกว่ากูอีก เอออยากรู้
ไม่ใช่จิ้งจกกูก็ไม่รู้ ใช่ไง ก็เนี่ยเหมือนกันฉันใดฉันนั้น
ทำไมเขาถึงเรียกจิ้งจกเพราะมันร้องจิ้งจกจิ้งจกหรือจุ๊กจุ๊กจุ๊ก
มันไม่ร้องเหมือนตุ๊กแกมด มันไม่ใช่ โอ้โห จิ้งจกเลยร้องจิ้งจกจิ้งจก

อ๋อเหรอจุ๊ออกเขาเรียกว่าจิ้งจกอย่างนี้เหรอ
อยากรู้เหมือนกันใครรู้บ้างส่งมาบอกหน่อย